สวัสดีครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่วันนี้สถานการณ์ฝนสถานการณ์คลื่นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ดูเหมือนว่าจะอ่อนกำลังแล้วก็ทุเลาลงในหลายพื้นที่นะครับหลังจากนี้ถ้าหากว่ามีฝนตกเข้ามาในพื้นที่ที่ก่อนหน้านี้เจอน้ำท่วมขังเนี่ยนะครับก็จะทำให้สถานการณ์ดังกล่าวนั้นดีขึ้นเยอะเลยทีเดียวแต่ว่าสัปดาห์หน้าต้องมาจับตากันต่อนะครับส่วนสัปดาห์นี้พื้นที่ที่ต้องเฝ้ามองดูพิเศษเนี่ยนะครับก็คือในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนโดยเฉพาะในบริเวณ
พื้นที่ภาคเหนือนะครับนี่คือสถานการณ์ฝนในช่วงที่ผ่านมาจะสังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นมีการเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับแล้วก็ไปวกขึ้นไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากกระแสลมที่มีการเปลี่ยนแปลงในขณะนี้โดยเฉพาะกระแสลมนี้นะครับเป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่สูงจากพื้นดินห้ากิโลเมตรนะครับซึ่งเป็นกระแสลมที่เร็วและแรงทำให้อากาศร้อน
อบอ้าวมีฝนฟ้าขนองและตามด้วยอากาศหนาวเย็นตามมานะครับซึ่งขณะนี้เองจะสังเกตว่ามีการพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับแล้วก็อีสานตอนบนหลักๆนะครับดังนั้นจึงทำให้หลังจากนี้ครับกลุ่มฝนก็จะไปเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือส่วนภาคใต้ครับจะสังเกตว่าบริเวณอ่าวเบงกอลมีพายุหนึ่งลูกนะครับซึ่งพายุลูกนี้ครับก็ดูดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ออกไปก็จะทำให้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นลดลงนะครับนี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในวันพรุ่งนี้จะสังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นเป็นบริเวณพื้น

ต่ำสุดในวันพรุ่งนี้สูงขึ้นจากสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สิบ ปลายๆนะครับส่วนบริเวณตอนกลางในช่วงกลางวันร้อนเลยทีเดียวนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ